ในฐานะที่ยังไม่มีการกำกับดูแลด้านมาตรฐานความปลอดภัยการบินพลเรือนที่ดีพอ
ภาครัฐก็ได้เดินหน้าแก้ไขปัญหามาในเรื่องนี้
โดยได้รับความช่วยเหลือจากหลายประเทศ
เราจะย้อนกลับไปดูช่วงเวลาที่ผ่านมา

จนนำไปสู่การปลดธงแดงอย่างเป็นทางการครับ

หลังเข้ามาตรวจสอบการกำกับดูแลความปลอดภัยด้านการบินแล้วพบว่า
มีข้อบกพร่องที่มีนัยยะสำคัญต่อความปลอดภัยด้านการบินพลเรือน สามสิบสาม ข้อ
การติดสัญลักษณ์ธงแดงแสดงว่าไทยยังไม่มีการกำกับดูแลที่เพียงพอในด้านมาตรฐานความปลอดภัยการบินพลเรือน

คอสชตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือน
เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาให้รวดเร็วยิ่งขึ้น

มีการจัดตั้งสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยขึ้นมา
กำกับดูแลกรมท่าอากาศยานและดูแลมาตรฐานการบิน
กระทั่งวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพัน
เริ่มมีการว่าจ้างบริษัทจากประเทศอังกฤษ
ให้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาเป็นที่ปรึกษา
ต่อมาในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้า
เริ่มมีกระบวนการออกใบอนุญาตเดินอากาศใหม่

ที่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศ

มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือน
และองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศของฝรั่งเศส

ให้ความช่วยเหลือด้านการฝึกอบรม

และให้คำปรึกษาด้านการปรับปรุงประสิทธิภาพ
ของกระบวนการทำงานต่างๆ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย

เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า
ตรวจสอบข้อบกพร่องอย่างมีนัยสำคัญ

เห็นชอบปลดธงแดงประเทศไทยออกจากเว็บไซต์
เป็นการถอดไทยออกจากรายชื่อประเทศ
ที่มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย
ด้านการบินพลเรือนอย่างเป็นทางการ